ใครไม่ตามข่าวอาจจะไม่สนุกตาม
แต่ถ้าใครตามอาจจะรู้ว่า
ตอนจบคงอยากจะรู้ว่าตอนจบจะเป็นยังไงนะฮะ
กรณีรักครั้งล่าสุดระหว่างหญิงไก่กับเจ้าสัวสุรชัย
สุภาพบัณฑิตนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ก็ปรากฏว่าก่อนหน้านั้นลูกชายของเจ้าสัวสุรชัย
ก็ร้องว่าพ่อถูกหญิงไก่หลอกให้โอนทรัพย์สินห้าสิบล้านบาท

ถูกขุดประวัติอะไรต่างขึ้นมาอีกนะ
จนกระทั่งมันเป็นคดีความกันขึ้นมานะครับ
ทีนี้หญิงไก่เมื่อวานไปศาล

คือหญิงไก่บอกว่าหลังจากที่เจ้าสัวเนี่ย

ก็หวังจะเคลียร์ใจเคลียร์รักอะไรกัน

เมื่อวานนี้นะฮะนายกิติคุณต้นยางหรือว่าทนายโป้ง
พร้อมด้วยนางสาวสรรญาอุปาตะสันติหรือว่าหญิงไก่เนี่ย
เดินทางไปที่สารแขวงพระนครเหนือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ
ตามที่ศาลได้นัดสืบพยานนะครับ
ในคดีที่เจ้าสัวสุรชัยสุภบัณฑิตเป็นโจทย์
ฟ้องเมื่อปี๕๒แล้วก็สารมีการประทับรับฟ้องในปีหกสาม
แล้วก็มีการนัดสืบพยานฝั่งโจทย
คือฝั่งของเจ้าสัวสุรชัยเมื่อวานนี้
ซึ่งจริงแล้วเจ้าสัวสุรชัยท่านต้องมาที่ศาลตามนัดนะ
ทีนี้ครับหญิงไก่ก็เลยเดินทางมารอ
เดินทางมารอเพื่ออยากจะเจอกับเจ้าสัว
เพราะไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่วันที่ลูกของเจ้าสัว
มารับเจ้าสัวกลับไปนะครับ

โดยทนายความคนใหม่ที่เจ้าสัวแต่งตั้งขึ้นเป็นทนายโป้ง

โดยอ้างเหตุผลว่าเจ้าสัวสุรชัยไม่สบายอยู่โรงพยาบาล
พร้อมกับนำเอกสารเจ็บป่วยของเจ้าสัว
มายืนยันเป็นเอกสารลับในสำนวนให้แก่ศาลด้วยนะครับ
ซึ่งก็ทำให้ทางทนายโป้งก็รู้สึกสงสัย
ว่าทำไมเจ้าสัวถึงเจ็บป่วยได้รวดเร็ว
เพราะเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ครอบครัวเพิ่งไปยื่นเอกสารกับกองปราบ
ว่าเจ้าสัวสุขภาพร่างกายไม่ดี
ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม ก็นำภาพมาเปิดเผย

หน้าตาก็ยังสดใสอยู่กับหลาน
แต่ว่าถัดมาอีกสี่วันกลับเจ็บป่วยขึ้นมาอีก
ก็เลยมีคำถามว่าทำไมถึงป่วยเร็วหายเร็วผิดปกตินะครับ
ขณะที่หญิงไก่เองได้แถลงต่อหน้าศาลว่าไม่เชื่อว่าเจ้าสัวป่วยจริง
เพราะตอนที่อยู่ด้วยกันเจ้าสัวไม่มีอาการเจ็บป่วยอะไรเลยนะฮะ
แต่ว่าจริงเจ้าสัวท่านก็อายุเจ็ดสิบห้าแล้วนะ
ทั้งนี้หญิงไก่ยอมรับว่ากังวลมากนะฮะเมื่อรู้ว่าเจ้าสัวเจ็บป่วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เจ้าสัวเคยพูดเอาไว้ว่าอย่าให้ใครเอาพ่อไปไหนนะ

คือเจ้าสัวหญิงไก่ก็เรียกพ่อเนี่ยนะอย่าให้ใครเอาพ่อไปไหนนะ
หากพ่อไปจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงและไม่รู้สึกตัว

เรื่องนี้หญิงไก่ก็เลยบอกว่าพอเธอรู้ว่าเจ้าสัวสุรชัยเจ็บป่วยนะ
ตกใจมากนะไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องจริง

เจ้าสัวจะระแวงเรื่องของการดื่มน้ำมากเป็นพิเศษ
กลัวว่าจะโดนวางยาก็เลยพกน้ำดื่มไปเองทุกที่

แล้วก็ที่ต้องจ้างกาดมาดูแลเพื่อช่วยคุ้มกันเจ้าสัว
โดยเป็นกาดที่เจ้าสัวเป็นคนจ้างมาเองเลยนะ

หญิงไก่เปิดเผยว่าตอนนี้อยากจะพูดคุยตัวต่อตัวกับเจ้าสัว

หากได้พูดคุยกันแล้วก็จบด้วยดี

แต่หากยังคบกันต่อ

พร้อมจะดูแลเจ้าสัวด้วยตัวเองไปตลอดชีวิต

ติดต่อให้เป็นทนายให้ฝั่งหญิงไก่เนี่ยนะฮะ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการหลอกลวงผู้สูงวัยชัดเจน
แต่เป็นการหลอกที่ถูกกฎหมายเอายังไง
คือหลอกให้รักและโอนทรัพย์สินให้โดยเสน่หา

แต่ว่าทนายรณรงค์เองมองว่าหญิงไก่เอาเงินมากเกินไป
ภายในเวลาแค่สี่เดือนเอาไปถึงห้าสิบล้านบาทนะครับ
ทนายรณรงค์ตั้งข้อสังเกตอีกอย่างนะครับ
บอกว่าไอ้หญิงไก่ก็ทำงานเป็นขั้นเป็นตอนเกินไป
เพราะว่าถ้าคนรักกันจริงเนี่ย
คงไม่ต้องถ่ายคลิปถ่ายภาพอะไรไว้เยอะ

แล้วเหมือนกับทนายรณรงค์ท้าหญิงไก่ด้วยไม่ใช่เหรอว่า
พิสูจน์รักแท้ ท้าสิฮะหากหญิงไก่รักเจ้าสัวสุรชัยจริง

คืนเงินห้าสิบล้านที่เจ้าสัวเคยโอนเงินไว้เนี่ย

แล้วก็ไปอยู่กระต๊อบกันสองคนพิสูจน์รักกันไปเลย

จะได้พิสูจน์รักว่าเป็นรักแท้จริง
ที่ไม่ต้องมีเรื่องของเงินเงินทองทองทรัพย์สินมรดกมา
หญิงไก่กล้าไหมอันนี้ทนายรณรงค์ท้านะ นะครับ
เรื่องวุ่นของคดีนี้ก็ยังต้องติดตามต่อเนื่องนะ
ใครที่ตามต่อก็จะสนุกไปกับเรื่องราวนะ